คราวนี้เป็นกรณีที่สาวพนักงานห้างคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
จะไปสมัครงานที่ห้างขายอุปกรณ์เกาะสร้าง

แต่ว่าเขาบอกว่าเขาถูกหัวหน้างานเนี่ยเหมือนกับว่าลวนลาม
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศอยู่บ่อยครั้ง
เพื่อที่จะให้เธอนั้นได้เข้ามาทำงานโดยถูกต้อง
เธอก็บอกว่าเรื่องนี้เธอก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
ส่วนผู้ชายบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการยินยอมกัน
ผมไม่ได้ข่มขืน เหรียญมีสองด้าน

จริงค่ะเพราะว่ามีข้อมูลออกมาสองฝั่งสองฝ่ายไม่เหมือนกันด้วย

ตัวแม่ของผู้หญิงอายุสิบเก้าปีคนนี้นะคะ
ก็พาลูกสาวไปให้ปากคำกับตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
แล้วก็ชี้ภาพนายฤทธิเรกหรือว่านายฤทธิ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นหัวหน้างานให้ดู
หลังจากบอกว่านายฤทธิ์มาข่มขืนลูกสาว
ทำแบบนี้อยู่หลายครั้งนานกว่าเป็นเดือนนะคะ
แล้วก็ยังข่มขู่ทำร้ายพร้อมทั้งบอกว่า
ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นก็จะนำคลิปไปโพสต์ประจานด้วย
คือใช้อำนาจในการเป็นเจ้านายนะ
มากระทำชำราวเธอนะครับขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอ
บอกว่าถ้าไม่ยอมก็จะไม่ให้ผ่านงานนะนะ
นะครับทำให้ผู้หญิงเกิดความกลัวนะครับ
แล้วก็ยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่ว่าผู้หญิงก็ถูกตราหน้าเหมือนกันจากเพื่อนร่วมงาน
คือที่เธอเล่าให้ฟังนะเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังบอกว่า

เพื่อนร่วมงานมองเธอแบบเหยียดหยาม
ว่าเธอไปมีสัมพันธ์กับเจ้านาย
ถึงได้เลื่อนขั้นถึงได้ผ่านการทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ

แม่ก็เลยพามาแจ้งตำรวจนี่แหละ
คือผู้เสียหายเนี่ยเปิดเผยข้อมูลบอกว่า
หลังจากที่เข้าทำงานในห้างขายอุปกรณ์ก่อสร้าง

ก็คือช่วงต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่แหละ

พยายามเข้ามาพูดจาตีสนิทในเชิงชู้สาว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะบอกว่า
ตัวเขาเองมีสิทธิ์ในการที่จะพิจารณาให้พนักงานนั้น
ผ่านการทดลองงานหรือไม่ก็ได้
คือผมเป็นนายจ้างของคุณอะไรอย่างนี้นะฮะ

เธอก็เลยเหมือนอึดอัดใจเหมือนกันเธอว่าอย่างนั้นนะคะ
แล้วเธอบอกว่านายฤทธิ์เนี่ยพยายามบังคับเธอเนี่ย
ให้ขึ้นรถไปทำอนาจารย์

จนกระทั่งถึงขั้นข่มขืนในรถ

เพราะว่าที่ยอมเนี่ยผู้ชายเขาบอกว่า
ถ้าไม่ยอมนะจะเอาคลิปที่ข่มขืนเนี่ยมาประจานนะคะ

เห็นแล้วหนูก็อายอยู่แล้วเพราะที่นั่นก็คือมีแต่คนที่รู้จัก
เปิดห้องเข้าห้องได้เขาก็ดึงแขนหนูไปที่เตียง
แล้วเขาก็บีบคอหนูพยายามถอดเสื้อผ้าหนู
ส่วนผู้เป็นแม่นะคะก็เปิดใจกับทีมข่าวว่าหลังแจ้งความได้มีการสอบปากคำครั้งแรกแล้ว
ฝ่ายชายเนี่ยยอมรับว่ากระทำจริงค่ะแล้วก็พยายามไกล่เกลี่ยขอให้เรื่องจบ
แล้วก็ให้เรียกร้องค่าเสียหายมาแม่ก็เรียกไปสามแสนเพราะคิดว่ายังไงก็คงไม่จ่ายแน่
แต่ใจจริงๆของแม่เนี่ยคือต้องการให้ดำเนินคดีกับนายฤทธิ์จนถึงที่สุดเพราะว่ารับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ ยอมรับว่าเขาทำจริงตามที่น้องบอกสาม สาม สามครั้งสี่ครั้งเขายอมรับหมดเลย อ่าว่าได้

อยู่แล้วแต่ดูแม่เขาโน่นแน่นั่นเนอะแม่ก็เลยอะ
สามแสนคงจะไม่กล้าจ่ายหรอกไม่มีปัญญาจ่ายหรอกแม่คิด
อย่างนี้แม่ก็เลยเรียกไปสามแสนเขาก็ร้องโอ้กันใหญ่เลย
แรงเพื่อให้เขาไม่สามารถจ่ายเราได้เราจะได้ทำคดี

คือเป็นการสมยอมผมยอมรับว่าผมเป็นคนเจ้าชู้

แต่สิ่งที่ทำกับน้องคนนี้เพราะว่าน้องเขาก็ยอมผม
คือเขาเล่าบอกว่าจริงแล้วก็ต่างคนต่างทำงาน
แต่ว่าช่วงหลังมาประมาณช่วง๓๔เดือนที่น้องเริ่มทำงานเนี่ย
น้องเริ่มตีสนิทกับผม
คือคำให้การมันก็แตกต่างจากทางของฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงก็บอกให้เจ้านายคนนี้มาตีสนิทเองนะครับ
ส่วนเจ้านายคนนี้คือนายฤทธิเรก
ก็บอกว่าน้องผู้หญิงเขามาตีสนิทกับผมเอง
ใช่ค่ะพยายามมาพูดคุยมานวดมาบีบไหล่อะไรให้อย่างนี้นะ
จนสุดท้ายก็ไปลงเอยด้วยกันมีอะไรกันนี่แหละหลายครั้ง
ที่สุดเนี่ยนะคะน้องคนนี้เขาบอกว่าเขาประจำเดือนไม่มา

ทีนี้ภรรยาของผู้ชายคนนี้บอกว่าไปตรวจคันเลย

ก็เลยเป็นข้อเรียกร้องอย่างที่คุณแม่บอกนะ

แต่ว่าตัวของนายฤทธิเรกยืนยันว่า
ผมไม่ได้ข่มขืนผู้หญิงคนนี้นะครับ
แต่ถามว่ามีอะไรกันไหมมีจริง
แต่วันนี้ที่ผมมายืนยันตัวตนก็คือ
ผมกับน้องก็คือเราเป็นกิ๊กเราเป็นแฟนเรารักกัน
แต่ด้วยเหตุและผลอะไรของน้องที่น้องอยากได้เงินผม
อันนี้ผมไม่รู้ผมก็ต้องยอมรับว่าผมเป็นคนเจ้าชู้
ก็ดูได้ที่ประวัติว่ามีเมียกี่คน
นี่ผมยอมผมยอมผมยอมจริงผมยอมรับ

แต่คนอย่างผมไม่เคยที่จะไปข่มขืนหรือกระทำชำเลาคน
เด็ดขาด ลูกผู้ชายครับผม
ผมผมก็อยากจะขอโทษแฟนนะครับ
ก็รู้สึกผิดตั้งแต่ตั้งแต่ทำลงไปแล้วแหละ
แต่ก็ต้องด้วยตัวของตัวเองนี่แหละบาปกรรมที่ผมทำ
ผมก็สมควรต้องได้รับมัน
นายฤทธิเรกนะคะเคยมีภรรยามาแล้วสามคน

และลูกคนที่สี่ตอนนี้อยู่ในคันของภรรยาคนล่าสุด

ภรรยาของนายฤดิเรกเนี่ยเชื่อว่าสามีไม่ได้ข่มขืนหรอก
แต่เขาก็เชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะแอบคบกันเป็นกิ๊กกัน

น่าจะเป็นเรื่องที่ผู้เสียหายสร้างเรื่องขึ้นมา
เพื่อที่จะเรียกร้องเอาเงินจากสามีค่ะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีได้ชี้แจงเรื่องนี้นะคะว่า
จะเรียกพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และก็จะต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
เบื้องต้นค่ะได้แจ้งข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นด้วยการขู่เข็น
ด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
ส่วนแม่ของนายฤทธิ์ค่ะก็ยื่นหลักทรัพย์

ตำรวจเห็นว่าผู้ต้องหาไม่น่าจะหลบหนี
แล้วก็มีที่อยู่ชัดเจนก็เลยให้ประกันตัวไปนะคะ

ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ